ไปดูต่อกันที่สาวสวยหน้าเด็กกันหน่อยนะคะ

บอกเลยว่าเห็นเธอกี่ทีเนี่ยมีแต่ความสดใส
แม้ว่าตอนนี้ร่างกายจะป่วยนะฮะ
แต่ว่าใจของเธอไม่เคยป่วยเลยนั่นเองนะคะ
หลายคนก็ติดตามถามถ่ายอาการของพี่นุ๊กสุธิดาอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเธอเองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ากายป่วยแต่ใจไม่ป่วยค่ะ

ล่าสุดส่งกำลังใจจากตัวเองให้รุ่นพี่

หลังจากที่ได้ผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์นะคะ

ก็คือผิวจะแห้งหน่อยปากแห้งมากเลย
ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ค่ะอย่างที่หลายคนได้เห็นคลิป

แล้วก็ร้องเพลงโลกทั้งใบให้เธอคนเดียว
หรือว่าให้นิ้งคนเดียวนางเอกรุ่นพี่

คลิปนั้นน่ะทำเอาหลายคนเสียน้ำตานะคะ
แต่ก็ได้ส่งกำลังใจกันให้กับพี่นิ้ง

รับรู้ได้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งให้ค่ะ
มันก็มีผลข้างเคียงเล็กน้อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิว
ผิวเนี่ยแห้งแห้งแบบแห้งมากเลยค่ะ
เราก็ต้องใช้ครีมบำรุงอย่างเดียวค่ะ
ตัวแห้งปากแห้งหิวน้ำง่ายอะไรอย่างนี้
กำลังใจอะไรอย่างนี้เราก็เต็มร้อย
เรารู้สึกได้ว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
มันทำให้เราสู้ไปในวันข้างหน้า
โอเคกำลังใจที่เราสร้างขึ้นมันเป็นส่วนหนึ่ง
กำลังใจที่คนอื่นให้มันก็ช่วยเราส่วนหนึ่ง
มันพังพูอยู่ข้างในแต่ว่าสายตาค่ะมัน
มันบอกกันหมดไปแล้วไม่ใช่แค่นุ๊กนะคะ
ว่าพี่นิ้งเองก็เป็นเหมือนกัน
เขาก็ดูเข้มแข็งดูสู้นะคะ
แต่ว่าด้วยความที่นุ๊กว่าการรักษา
จะทำให้เขาเหนื่อยแล้วก็หมดกำลังใจไปบ้าง
นิ้งเนี่ยอาจจะผอมลงมากนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมคือความสวย
เป็นกำลังใจให้พี่นิ้งนะคะยังสวยอยู่
แล้วก็สู้ไปเรื่อยเลยนะคะ
ก็ขอให้หายเร็วแล้วเดี๋ยวเราออกไปกินข้าว

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนุ๊กสุธิดาด้วยนะคะ
แหมยังยิ้มสดใสแล้วก็พลังใจดีแบบนี้